ไฟในตำนานซึ่งเป็นการสร้างตำนานหน้าใหม่
เสาไฟทะลุสะพานลอยที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีนะฮะ
เป็นข่าวเมื่อวานนี้ปีหน้าถึงจะมีการแก้ไข
ทำไม สรุปเลยเหรอสรุปให้ทราบล่วงหน้าเลยนะฮะ
ปีหน้าจึงจะมีการแก้ไขแต่เมื่อวานนี้ท่านนายอำเภอ
กิติคุณนายอำเภอสัตหีบไปร่วมกับนายกนรงบุญบันเจิดศรี
นายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบไปตรวจสอบตรวจสอบเนี่ยก็คือ
อธิบายไว้ตามชัดเจนฮะแถวแถวตลาดเจ็ดร้อยไร่ตรงไปเนี่ย
จะเป็นพื้นที่ของพัทยาแต่จริงจุดนี้คือ
สัตหีบ จังหวัดชลบุรี เรื่องนี้ให้ผู้รับเหมาดำเนินการก่อสร้างสะพานลอยไปก่อน

ดังนั้นโครงการอยู่ตรงนี้ก็ต้องสร้างตรงนี้
ถ้าโครงการอยู่นี้ไปสร้างตรงนู้นเดี๋ยวปัญหามันจะบานปลายนะฮะ
โครงการอยู่ตรงนี้ก็ต้องสร้างตรงนี้เอาแล้วเสาไฟฟ้าที่พี่เขาอยู่อะ
อยู่ก็อยู่ไปไม่มีปัญหานี่คือวิทยาการในการที่จะก่อสร้าง
เสาอยู่ก็อยู่ไปอ้อมล้อมเสาได้เสาอยู่ตรงกลางเราก็สร้างล้อมเสาไป
โครงการสะพานเดินหน้าต่อไม่มีปัญหาแต่ไปมา
แล้วไฟฟ้าทำยังไงไฟฟ้ามันอีกโปรเจกต์หนึ่งอีกโครงการหนึ่ง
คนรับผิดชอบคนละคนกันก็เลยมีการสอบถามนายช่างโครงการเนี่ย
พัทยาสัตหีบบอกโครงการนี้ไม่มีปัญหาฮะ
สะพานเดินหน้าต่อส่วนไฟฟ้าเดี๋ยวประมาณการว่าทัพเรือ
จะดำเนินการแก้ไข เอาเป็นของทัพเรือเหรอใช่เมื่อวานนี้ก็อธิบายไปแล้ว
โครงการนี้จะเป็นของกองทัพเรือเดี๋ยวกองทัพเรือจะมีการแก้ไขถอนย้าย
ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกห้าหรือปีหน้า
เสาไฟฟ้าเป็นข่าวปีนี้แต่จะมีการแก้ไขในปีหน้าหกห้าค่อยว่ากันอีกที
นี่ไงที่บอกไงว่าคำว่าบูรณาการมันไม่มีอยู่จริง ทำไมไม่คุยกันนะ ใช่
บางที่ก็บอกฉันจะขุดตรงนี้บางที่ก็บอกฉันก็เพิ่งวางสายไปเมื่อ
หลายเดือนก่อนเพิ่งขุดกันมา ไอ้คนนี้มีงบก็อยากใช้
คนนั้นมีงบก็อยากใช้ไม่คุยกันไง เจ็บปวดเราแทนเราเป็นประชาชนนะฮะเห็นแล้วก็ลำบาก
ใจ พูดได้คำเดียวเก๊กซิมค่ะปวดหัวมากเลยนะคะ